แล้วมันบังเอิญบังเอิญไปตรงกับเลขทูบด้วยคุณผู้ชม
คือเมื่อวานนี้ค่ะที่คุ้มหน้าทองเนี่ยค่ะ

ลูกทุ่งสาวสายมูธัญญาลาล่า

พิธีเปิดคุมทรัพย์แห่งเมืองบาดาน
วงสวงพ่อปู่ศรีสัตนคราชณมูลนิธิสุบินนิมิตร
ที่ไซน้อยนนทบุรีนี่เองคุณผู้ชม

เขาว่าอย่างนั้นนะลมเนี่ยไม่รู้มาจากไหน

เขาบอกว่านอกจากเรื่องของการร่ายรำ

ที่แต่งชุดไทยจัดเต็มไปเหมือนทุกครั้งเลยเพ่งกันดี
เขาบอกจังหวะที่จับลูกปิงปองแล้วก็จุดทูปขอโชคขอลาบจากองค์ปู่
ปรากฏว่าเลขที่สาวธัญญาอาสยามจับได้มาจากโหลเนี่ยนะคะ
แล้วก็เลขทูปที่จุดบูชาในพิธี

เป็นเรื่องเอ้าบังเอิญเหมือนกันนะเนี่ย
เขาบอกว่าตรงกันมาแบบนั้นก็คือเลข๕๒
ส่วนตัวเลขจากพี่ลาล่าเนี่ยได้เลขจากโหลล้วงมาก็คือได้๒๖
แล้วเลขจากทูปเขาบอกว่าได้เลขแปดห้าเจ็ด
อันนี้ก็เป็นเลขตามที่แบบเขาขึ้นมานะคะคุณผู้ชมนะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสายเสี่ยงโชคทั้งหลาย
โปรดใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงดวงนะจ๊ะ
เอาตามพละกำลังที่เราไหวอย่าให้เดือดร้อนเงินในกระเป๋าตัวเองนะคะ